มีคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่ารอดจากการถูกคนร้ายบุกเข้ามาในหอพัก
จะข่มขืนมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะคนที่ก่อเหตุคนร้ายคนนี้

ข่มขืนครูนะฮะที่เป็นเจ้าของห้องนะครับ
ก็อาศัยจังหวะในการที่จะช่วยเหลือตัวเอง
แล้วก็หลุดรอดพ้นเงื้อมือของผู้ชายคนนี้มาได้
นี่แล้ววิ่งหนีไปนะครับตอนนี้ตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้อายุน่าจะสักประมาณสามสิบกว่า
ใส่แมสปิดบังใบหน้าใส่เสื้อเชิดแบบนี้กางเกงแบบนี้
เผื่อใครพบเห็นนะฮะ หรือว่าญาติพี่น้องเนี่ย
ถ้าเกิดเห็นข่าวนี้ก็ลองตามหา
แล้วก็แจ้งตำรวจให้หน่อยว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ทำไม่ทำอะไรยังไงหรือไงก็ไปหาตำรวจใช่ไหม
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าคนนี้แหละ
ก่อเหตุกับเขานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนหอพักนะครับ
ที่อยู่ที่เทศบาลตะบนด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เป็นหอพักไม่มีชื่อตรงนี้นะฮะ ผู้ที่เสียหายนะครับ
เป็นคุณครูอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับเป็นครูสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอด่านซ้าย คนร้ายเนี่ยเข้ามาจะข่มขืนนี่ในห้องแห่งนี้นะครับ
วันนี้เราไปที่หอพักตรงนี้นะครับได้คุยกับคุณครูนะครับ
คุณครูบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
ตอนนั้นนั่งทำงานอยู่ในห้องคนเดียว คนร้ายผู้ชายคนนี้สวมแมส
อยู่ดีดีเดินเข้ามาในห้องแล้วบุกมาถึงตัวเอามีดคัตเตอร์เนี่ย
จี้เธอ บอกว่าไม่ให้ส่งเสียงร้อง จากนั้นก็สั่งให้เธอเนี่ยไปนั่งที่ฟูก
ตรงนี้นะฮะคุณครูบอกว่าครูก็พยายามเอาโทรศัพท์มือถือตอนนั้นเนี่ย
หยิบแล้วก็ซ่อนไม่ให้คนร้ายเห็นแล้วก็พยายามกดเบอร์โทร
เพื่อจะให้คนมาช่วย ระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายพยายามผลักครูเนี่ย
ให้นอนลงกับฟูกครูก็พยายามตั้งสติบอกให้คนร้ายใจเย็น
บอกว่าเออระวังนะเดี๋ยวคัตเตอร์มันจะบาดคอพ่อเอาคัตเตอร์มาจี้ขู่อยู่
แต่ว่าระหว่างนี้ครูก็แอบกดโทรศัพท์ไปด้วยนะพยายามจะกดโทรศัพท์
ส่งสัญญาณให้คนมาช่วยคนร้ายก็มาปิดปากนะยังไม่ยอมหยุดนะ
แล้วชกเข้าลำตัวชกหน้าท้องครูอีกห้าหกครั้ง
ชกจนจุกอะนะพูดประมาณว่าขอได้ไหมขอได้ไหมคือจะข่มขืน
สุดท้ายเนี่ยคนร้ายเหลือบมาเห็นว่าในมือของครูเนี่ยกดโทรศัพท์นะฮะกดโทรศัพท์มือถือ
คนร้ายก็เลยแย่งโทรศัพท์มือถือมาจากมือครู แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยวิ่งหนีออกไปจากห้องด้วย
ก่อนจะปาลงพื้นที่หน้าหอ แล้วขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอไม่ทราบสีกับหมายเลขทะเบียนที่จอดเอาไว้ที่หน้าหอพักหลบหนีไป ค่ะ
นี่ฮะร่องรอยบาดแผลตามร่างกายของคุณครูนะครับคุณครูก็เลยร้องตะโกนให้คนมาช่วยฮะหลังจากที่คนร้ายหนีไป
เป็นจังหวะที่แบบโทรศัพท์อะค่ะ
หนูก็เลยแบบพยายามแบบจะจะดูอะแล้วมันเป็นจังหวะนั้นพอดีแบบ บอกว่าอย่าบอกตำรวจอะไรประมาณนี้หนูก็เลยเผลอเรียกชื่อดังๆเขาก็เลยรีบเอามือมาปิดปากแล้วเป็นจังหวะที่แบบชกเราเลยแล้วก็ต่อยเราเลยแบบนี้ อะแล้ว
ว่าเขาจะพยายามข่มขืนเราใช่ไหม เขาพูดว่าไง? ใช่หลังจากที่เขาชกเราแล้ว

ทีนี้ก็เลยบอกว่าหนูอะจะหายใจไม่ออกแล้วนะหนูจะตาย
ตอนนี้ทางสพด่านซ้ายกำลังติดตามตัวผู้ชายคนนี้อยู่นะฮะ
จะมีภาพตอนที่เดินออกไปจากหอ

ที่หน้าหอเครื่องลงพื้นแตกเลย

ครูบอกว่ารอดมาได้นี่ก็เป็นช่วงจังหวะวินาทีเป็นวินาทีตายเหมือนกัน
ไหวพลิบถ่วงเวลาคุยกับคนร้ายแล้วในมือก็กดโทรศัพท์ไปด้วยประมาณอย่างนั้น